ต่อกันที่ครอบครัวนี้ดีกว่าติดมากเลยนะคะ

นะคะบ้านนี้เป่าเป่านั่นเองนะคะ

คุณแม่ของเป่าก็คือคุณกุ๊บกิ๊บนั่นเองนะคะ
เป็นในทำให้ชาวเน็ตสงสัย
ว่ากำลังจะมีน้องให้เป่าหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดค่ะคุณสามีคุณบี้ทัศภาค
คอนเฟิร์มเรียบร้อยนะคะว่ายังไม่มีนะจ๊ะ
แต่ภาพที่สาวกุ๊บกิ๊บเธอโพสต์ไปนั้นค่ะ
เป็นเพราะสงสัยเลยลองตรวจดูเล่น

แต่ก็หนุ่มบี้ค่ะก็พูดชัดเลยว่า
ปีนี้จะเร่งปั๊มทายาทเดินหน้ามีน้องชาย

ช่วงนั้นแบบ ประจำเดือนเข้ามาผิดปกติครับ
ก็เลยเออเสียวนิดนึง

แต่ถ้าเกิดมาเลยเราก็โอเคเนอะ โอเคสบายครับ

อยากได้ผู้ชายต้องยังไง

มันเหมือนมีนับวันตกไข่ด้วย
ปีนี้มาแน่นะ ฮะ

ปีนี้เรียกว่าปีนี้ได้ยินข่าวดีแน่นอนแหละ ก็
ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้ตามแพลนครับ

ทุ่มเทมาก ไปหานู่นนี่
ว่าจะได้ยังไงได้ลูกผู้ชายยังไงนะคะ
คะ เออ ถ้าติดได้ลูกผู้ชายจริงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ ว่าคุณ ชะไหน นะคะคุณ อ่าส่วนประเด็นภาพวันเด็กของคุณพ่อบี้ค่ะที่นุ่ง ชุดว่ายน้ำอุ้มลูกสาวเป่าเปาลงในไอจีนะคะอย่างภาพที่เห็นนี่แหละจนชาวเน็ต ใช่ แล้ว ว่า ท่าไหน เหรอ ค่ะ
โฟกัสผิดจุดผิดจุดอีกแล้วนะคะ

ค่ะแล้วก็ยอมรับว่าคิดน้อยไปหน่อย

ก่อนจะบอกว่าจะไม่อวดของดีลงไอจีให้ดูกันแล้ว
ว่าเสียดาย

คิดว่ามึงลงรูปไม่ดูเลย

จริงผมก็รู้สึกว่ามันปกติ ใช่มัน
ก็อ่านนะอ่านแล้วก็แบบขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรอย่างนี้ โอ้นะคะก็สนุกสนานกันไปสำหรับครอบครัวนี้
ครอบครัวนี้นะคะบอกเลยว่าตอบสนองรัฐบาลมาก

เพิ่มลดหย่อนภาษีได้ด้วย
เขาก็เลยเร่งที่จะปั๊มทายาทคนที่สองแต่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาพยายามวางแพลนเรื่องของทายาทคนที่สองเอาไว้
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาแล้วล่ะที่หลายคนได้ติดตามกันไปนะคะคุณผู้ชม
ยังไงเอาใจช่วยครอบครัวนี้จะได้มีน้องมาให้เป่ามาเล่นกันสักทีนึงอาจจะเกิดซุปตาดวงดวงน้อยดวงใหม่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงก็ได้นะคะ